มาแสงความเสียใจนะคะกับครอบครัวเปรมประพาพงศ์

เมื่อวานนี้นะคะได้จัดพิธีรดน้ำศพ
แล้วก็สวดอภิษฐรรมนะคะเป็นคืนแรกค่ะคุณผู้ชม

ไปร่วมแสงความไว้อะไรกันมากมายเลยล่ะค่ะ
โดยเมื่อช่วงเย็นที่ผ่านมานะคุณผู้ชมเมื่อวานนี้นะคะ
ครอบครัวเปรมประพาพงศ์ก็ได้จัดพิธีรดน้ำศพค่ะ
ซึ่งก็อย่างที่ทราบกันนะคะเสนาโค้กค่ะ
เสียชีวิตด้วยโรคมะเร็งตับในวัย หกสิบสอง ปีค่ะ
ก็มีครอบครัวญาติพี่น้องแล้วก็เพื่อนดารานักแสดงเนี่ยค่ะคุณผู้ชม

ที่เห็นในภาพนี้คือพี่เปิ้ลหัทยานะคะ
แล้วก็มีพี่ดี้นิติพงศ์อาถั่วแรกก็ไปค่ะ
โดยภรรยาคู่ชีวิตนะคะแล้วก็น้องสมายลูกสาวคนโตของพี่โค้กค่ะ
ก็ได้ออกมาให้สัมภาษณ์กับสื่อมวลชนด้วยคุณผู้ชม

โดยคุณเบนจรัสภรรยานะคะเล่าให้ฟังว่าพี่โค้กเนี่ยจากไปอย่างสงบ

ที่ผ่านมาเนี่ยสามีเป็นนักสู้ที่สุดค่ะ
แม้ว่าจะทราบว่าการป่วยของตัวเองเนี่ยโอ้โหมันหนักหนาสาหัสมากนะคะ
แต่ว่าก็สู้ค่ะแล้วก็ไม่เคยยอมแพ้
ครอบครัวหาทางรักษาอย่างสุดความสามารถค่ะ
ทุกคนในครอบครัวได้ใช้เวลาอยู่ด้วยกันดูแลกันอย่างเต็มที่ค่ะ
ซึ่งก็ทำให้พี่โค้กนะคะอยู่ได้ถึงแปดเดือน
คือตอนแรกเนี่ยคุณหมอบอกว่าจริงแล้วอาจจะไม่อยู่ถึงขนาดนั้น
เพราะว่าตอนที่ตรวจพบเนี่ยมันก็ระยะสุดท้ายแล้วนะคุณผู้ชม
ครอบครัวบอกด้วยนะคะว่าพี่โค้กเข้มแข็งมาก
ไม่ได้สั่งเสียอะไรเป็นพิเศษค่ะบอกว่าคนที่อยู่ก็ต้องอยู่ต่อไปค่ะ
ส่วนคนจะไปก็เป็นเรื่องธรรมชาติดูสิพี่โค้กแกยังให้กำลังใจคนอยู่อีกอะ
ก็จะมีจนถึงวันจันทร์ที่ ยี่สิบ กันยายนนะคะ แล้วก็จะมีพิธีฌาปนกิจในวันอังคารที่ ยี่สิบเอ็ด กันยายนค่ะ
เวลาบ่ายสองนะคะที่วัดชนประธานรังสฤษดิ์นะคะจังหวัดนนทบุรีนั่นเองค่ะ

จริงพี่โค้กมีลูกชายด้วยน้องมาวินนะคะอายุสิบเก้าขวบอยู่สหรัฐอเมริกา
แต่ว่าติดโควิดก็เลยไม่ได้เดินทางมาแต่ว่าได้คุยกับคุณพ่อจนถึงวินาทีสุดท้ายเลยอะ
ก็เป็นกำลังใจครอบครัวด้วยแล้วกันนะคะ